แรกไปก็มีแล้วคนฉีดไปแล้วมันมีเอฟเฟคก็มีนะฮะ
เดี๋ยวจะชี้แจงรายละเอียดกันช่วงนี้ต้อนรับร่ามผู้แปลภาษามือ

เรื่องของวัคซีนเนี่ยมีแม่ค้าคนหนึ่งที่สมุทรประการ
เขาบอกสามีไปฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรก
ฉีดมาปุ๊บกำลังจะเดินขึ้นบันไดไปที่หอพัก
หน้ามืดเป็นลมล้มศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตเลย
บอกว่ามันน่าจะเป็นผลจากการที่สามีไปฉีดวัคซีน

ไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้มีอะไรเลย
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้วก็ช่วย
เอาความกระจ่างมาให้หน่อยรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหน่อย
แม่ค้าคนนี้ชื่อว่านางสาววัชรีสุธิเมอายุห้าสิบสี่ปีคุณผู้ชม
เป็นแม่ค้าขายข้าวกล่องนี่เสื้อสีดำเนี่ยฮะเดินทางไปพร้อมญาติ
ไปเจอตำรวจภูทรสาขาที่สมุทรประการแจ้งความร้องทุกข์เพราะอะไร
สามีชื่อนายอานัทคำสวนจิกอายุสี่สิบปีไปฉีดวัคซีนเข็มแรกของซิโนแวค
ฉี่เสร็จปั๊บกลับมาที่บ้านคือบ้านเขาเป็นลักษณะหอพักเนอะบันไดขึ้นไป
เขาก็มีอาการชักเกร็งเกร็งเสร็จปุ๊บหน้ามืดหมดสติ
ล้มตกบันไดมาศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตเลย โอ้โห
นะฮะนี่ครับ อันนี้คือรูปของผู้เสียชีวิตคือจริงแล้วเนี่ยภรรยาเพิ่งจะชาปนกิจศพสามีไปเมื่อวานนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่สี่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
คือเธอกับสามีกับเพื่อนสองคนไปฉีดวัคซีนกันนะเพิ่งได้เข็มแรกคุณผู้ชมได้เป็นซิโนแวคนะ
เสร็จปุ๊บกลับมาที่อพาร์ทเมนต์แล้วห้องพักอยู่ชั้นสองเมื่อกี้เห็นแล้วว่ามันต้องเดินบันไดขึ้นไปนะฮะ
พื้นปูนไงกระแทกไปก็โอ้โหอย่างแรงเลยอะ
อยู่ข้างล่างตกใจมากเห็นทุกอย่างครับ
รีบเข้าไปหาสามีโทรแจ้งกู้ภัย
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตเลยครับ

ฟังเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตครับ
ประจำตัวไหม ไม่อะค่ะ ก็มีป่วยอะไรธรรมดาค่ะ คือเป็นไข้ธรรมดา ใช่ค่ะ ไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรเลย แฟนแข็งแรงไหม ก็แข็งแรงนะคะ จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะพวกเราเองก็ฉีดนะ
ตอนเฝ้าดูอาการสามสิบนาทีมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรหรอกเนอะ

มันก็เฉยแต่พอกลับบ้านเริ่มเป็นไข้

กลับมาแล้วเริ่มแบบแหมคลั่นเนื้อคลั่นตัวมันเริ่มมีอาการ
อันนี้ก็เหมือนกันตอนที่เฝ้าดูอาการมันก็ไม่มีอะไร
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยการแสดงอาการก็ไม่เหมือนกัน มันต่างกัน

เธอยังบอกต่อว่าคือสามีแข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
ก็เลยสงสัยอันนี้เป็นความสงสัยว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนใช่หรือไม่
ทำให้วูบหมดสติแล้วก็ตกบันไดมาจนถึงขั้นกับหัวกระแทกพื้นเสียชีวิต
จะให้หน่วยงานของรัฐเยียวยาหน่อยได้ไหมเพราะว่าผู้ตายเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวและยังมีลูกเพิ่งอายุสี่ขวบนะ ตอนนี้ก็ต้องทำมาหากินคนเดียวภรรยาขายข้าวกล่องไปวันนึงมันก็ไม่ได้มีเงินเยอะอะไร โอ้ยสี่ขวบเอง
อันนี้ก็อยากจะให้หน่วยงานของรัฐตรวจสอบแล้วก็เยียวยาเขาด้วยละกันนะครับ
ใช่ค่ะสิ่งที่อยากให้ตรวจสอบมากที่สุดก่อนที่จะมีการเยียวยาคือ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นผลกระทบหรือผลข้างเคียงจากวัคซีนหรือเปล่านะคะ